บ่นของคุณทัศนัยอาจจะดังไปถึงคณะรัฐมนตรีที่เราคุยกันถึงเรื่องค่าโทเวที่มันเพิ่มราคา
ที่บอกว่าให้ขับช้า ให้ขับช้าสงสัย
เสียเงินขึ้นไปยังจะให้ขับไม่เกินแปดสิบแล้วจะเสียไปทำไม

ใช่แต่คราวนี้มาเป็นทางหลวงครับ
เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบหรืออนุมัตินี่แหละ
ให้สามารถใช้ความเร็วบนถนนทางหลวงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
รถยนต์เนี่ยแล่นขวาห้ามขับต่ำกว่าร้อยนะ
ไอ้เจ้าประเภทวิ่งขวาแช่ขวาลอยลมเนี่ย

เอาเรื่องนี้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เมื่อวานนี้นะครับโดยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการนะฮะ

ร่างกฎกระทรวงกำหนดความเร็วของยานพานะพศจุดจุดคือ
ยังไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลยเป็นพศจุดๆอยู่นะครับตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ โดยสาระสำ
คัญมีการเพิ่มความเร็วของรถทุกประเภทบนถนนที่มีช่องจราจรตั้งแต่สี่ช่องขึ้นไป จากความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ทางหลวงชนบทด้วยนะฮะ
ร่างกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยกำหนดความเร็วนะครับ
สำหรับการขับรถในทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบท
ที่มีการเดินรถที่จัดแบ่งช่องเดินรถในทิศทางเดียวกัน
ตั้งแต่สองช่องเดินรถมีเกาะกลางถนนแบบกำแพงกั้น
เช่นถนนที่ไหนบ้างพระรามสองไงครับหรือว่าถนนสายเอเชียไงครับ
บางช่วง กำหนดให้ใช้ความเร็วตามประเภทของรถดังนี้
ใครใช้รถอะไรฟังทางนี้ครับ รถบรรทุกที่มีขนาดน้ำหนักเกิน สองพันสองร้อย กิโลกรัม
และรถทัวร์โดยสารให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
รถตู้โดยสารใช้ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
รถที่ชักจูงรถอื่นรถสี่ล้อเล็กหรือว่ากระป๋อสามล้อ
แล่นได้ไม่เกินหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
รถโรงเรียนล่ะรถรับส่งนักเรียนล่ะ ขับได้ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
รถยนต์อื่นกำหนดความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จากเดิมที่กำหนดไว้ไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขณะที่รถจักรยายนทั่วไปนะครับใช้ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วบิ๊กไบท์เครื่องแรงทำยังไงให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เมื่อกี้พูดไปแล้วพวกประเภทแช่ขวาลอยลมฉันอยากขับให้สบายสบายปลอดภัย
แต่ฉันขับช้าแต่ฉันไปขับขวาเนี่ยนะ
กำหนดความเร็วขั้นต่ำสำหรับการขับรถในช่องเดินรถช่องทางขวาสุด
ในเส้นทางที่มีสองเลนขึ้นไปให้ใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่านะครับ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยให้ลดความเร็วแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังขึ้นตามสมควร
ในเขตที่มีป้ายจราจรระบุไว้และหรือในเขตอันตราย
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้ที่ทำกิจกรรมกันเนี่ย
ผมถามคุณผู้ชมถามความเห็นคุณผู้ชมเลยนะครับ
ถามว่า คุณผู้ชมเห็นอย่างไรที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ทางหลวงนะฮะ
ทั่วไปเนี่ยนะครับที่เป็นที่เป็นทางหลวงแผ่นดินเนี่ยนะครับ
เพิ่มความเร็วจาก เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง